น้ำกุ้งจากกุ้งจากบ่อสดมาเลยจ้ะนี่กุ้งสดก็มีนะจ๊ะ
หรือว่ากุ้งย่างก็มาได้เลยสะอาดปลอดภัยไร้โควิดแน่นอนจ้า
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบ
ก่อนออกไปทำงานออกไปท่องเที่ยวกันแล้วนะคะหลายคนมีความเป็นห่วงเป็นกังวล
เกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศว่าอากาศจะหนาวจะฝนจะร้อนไหมอย่างไรนะคะ
รอช้าไม่ได้แล้วค่ะตรวจสอบกันเลยนะคะ
แผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะตอนนี้ปรากฏภาพนี้คือไม่มีเมฆฝนปกคลุม
จะทำให้เกิดฝนตกหนักพูดได้เลยว่าอากาศกำลังสบายสบาย
ตอนนี้ถ้าดูจากเส้นความกดอากาศเท่าจากแผนที่อากาศเนี่ยจะเห็นว่าเส้นความหนาวเย็นเนี่ย
เริ่มเข้ามาในพื้นที่แล้วก็คือเส้นพันสิบสี่สีน้ำเงินนะคะบริเวณภาคเหนือนะคะ
แถบเชียงใหม่แม่ห้องศรนะคะก็ตอนนี้อากาศหนาวเย็นละ
อุณหภูมิจะค่อยลดต่ำลงในช่วงระยะวันที่สามสิบธันวาคมถึงสามมกราคม
โดยรวมแล้วอุณหภูมิจะลดลงประมาณ หกถึงแปด องศากรุงเทพมีโอกาสแตะถึง สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ดูลักษณะของอุณหภูมินะคะดูจากโมเดลจำลองสีนี่นะคะ
สีเขียวประมาณสักสิบองศานะคะยี่สิบองศาคือสีเหลือง
พื้นที่ตรงนี้เห็นไหมคะกรุงเทพมหานครสิบเจ็ดองศาละ
ในช่วงสักวันที่หนึ่งมกราคมเรียกว่าเราหนาวกันข้ามปี
สามสิบเอ็ดจะรู้สึกได้แล้วว่าหนาวเย็นมาแล้ว
หลายพื้นที่นะคะถ้ายอดดอยยอดภูก็ยิ่งหนาวจัดนะคะ
ขณะที่ตอนบนเนี่ยเป็นสีเขียวแบบนี้หนาวเย็นแบบนี้
ภาคใต้ตอนล่างนะคะก็จะมีฝนตกลงมานะคะ
ลักษณะอากาศเขาถ่วงดุลกันนะคะลมจะพัดมานะคะ
พอพัดมาเกิดการปะทะกับความชื้นในทะเลก็เกิดเป็นฝน
ฝนก็จะหนักหน่อยนะคะแถบจังหวัดตอนล่างนะ
ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปจนถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ฝนจะเริ่มมาสักช่วงเย็นเย็นค่ำวันนี้สามสิบ
สามสิบเอ็ดก็จะรู้สึกได้อย่างชัดเจนมากขึ้นแล้วก็วันที่สามอีกระลอกหนึ่งนะคะ
อย่างไรก็ตามฝนมาเป็นฝนที่เป็นน้ำจืดเพราะฉะนั้นเนี่ย
ได้คลื่นค่ะวันนี้คลื่นดูเช้าเช้าเนี่ยยังคงดีอยู่
แต่ถ้าเกิดค่ำมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเริ่มแล้วค่ะ
แถวอ่าวไทยรูปตัวกอไก่เนี่ยนะคะตั้งแต่ชุมพรลงมาเริ่มแล้ว
เมตรและช่วงวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ
คลื่นก็จะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยคือคลื่นฝั่งอ่าวไทยนั่นเอง
เตรียมพร้อมรับมือสำหรับใครจะท่องเที่ยวนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้พูดถึงการท่องเที่ยวค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปที่ภูเรือจังหวัดเลยนะคะ
มีการจัดงานเทศกาลแบบนี้เห็นไหมคะ
บรรยากาศดีมีการเตรียมกิจกรรมกันอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ
งานนี้คืองานศิลปะกับสายหมอกและดอกไม้รักนะภูเรือค่ะ
ภายในงานมีการจัดตกแต่งสวนดอกไม้ไม้ประดับนับแสนต้น
มีไฟประดับสีสันตรการตาเลยล่ะค่ะ
ชมศิลปะการแสดงศิลปะวัฒนธรรมเลือกซื้อสินค้าโอท็อปได้
ส่วนสภาพอากาศในพื้นที่ภูเรือบอกเลยว่าเย็นสบายเหมาะสำหรับการมาท่องเที่ยวพักผ่อน
มาสัมผัสความงดงามของสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเลยนะคะ
ใครจะไปวางแผนการเดินทางกันค่ะมีให้เที่ยวยาวตั้งแต่วันนี้
จนถึงตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะคะจนถึงวันที่สิบสองมกราคม
แต่ละวันของการจัดงานก็มีกิจกรรมมากมายเลยล่ะค่ะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วย
ไปต่อกันที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
นักท่องเที่ยวพร้อมครอบครัวก็เดินทางไปชมความสวยงามของภูเขาสีชมพูค่ะ
ไปทำอะไรคะชมดอกพญาเสือโครงหรือเราก็คุ้นเคยว่าซากุระเมืองไทยนั่นเอง
ที่ยอดภูลมโลนี่แหละค่ะเป็นยอดเขาสูงกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร อุณหภูมิเฉลี่ย สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส
ตอนนี้ดอกพญาเสือโครงหรือซากุระเมืองไทยหลายแปลงบนพื้นที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่
กำลังเบ่งบานสะพรั่งออกเป็นสีชมพูแบบนี้คุณผู้ชมตอนนี้บานสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อีกสักหน่อยเต็มพื้นที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนนักท่องเที่ยวจะได้ชมความสวยงามกัน
แล้วคาดว่าจะเบ่งบานไปจนถึงช่วงเดือนมกราคมก่อนที่จะร่วงโรยหล่นไปนะคะ
ดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลธรรมชาติและดูแลสุขภาพ
เป็นสิ่งที่เราย้ำเตือนกันในช่วงหน้าฝนหน้าหนาวแบบนี้นะคะ
แต่ว่าถ้าใครยังคงมีความเป็นห่วงเป็นกังวลเรื่องของ
กุ้งจะติดโควิดอาหารทะเลจะทานไม่ได้

แต่สำคัญก็คือปรุงให้สุกกินร้อนช้อนกลาง
ห่างกันคนละเมตรสองเมตรเนี่ยช่วยได้นะคะ
ดิฉันว่าตอนนี้ลูกค้าจะมาแล้วไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อะค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยจ้ามาจ้ามาจ้า

เห็นบอกว่าสิบเจ็ดองศา สิบเจ็ดองศา
เออ ขอให้เมียมาจริงนะจะเตรียมเสื้อกันหนาวออกมาไว้
นะได้ใส่เสื้อกันหนาวสักทีนะคะ